มันคืองานปุตรีค่ะปุตรีคืองานเหมือนรวมเขาเรียกว่าเป็นงานนางงามที่ใหญ่ที่สุดในในประเทศอินโดนีเซีย
แล้วก็มีการแบบกิฟต์สปีชให้กำลังใจแบบน้องที่เข้าประกวดอะไรแบบนี้
อย่างบินบินไปก็คือบินไปให้สปีชไปให้แบบกำลังใจน้องเลยเพราะว่าจริงมันเป็นเรื่องสำคัญ
ต้องบอกว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นประเทศที่รักนางงามมากพอๆกับประเทศเราเลย แล้วก็ค่อนข้างจะแข่งขันกันสูง
ดังนั้นเขาต้องการให้แบบรุ่นพี่ไปบอกซิว่าแบบเคล็ดลับอะไรที่ทำให้แบบได้ตำแหน่งมาอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราก็เออมีการบอกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีค่ะเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเราได้ให้ความรู้คนอื่นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าได้ไปเจอนางงามรุ่นน้องใน ใช่

เราให้อะไรกับเราแนะนำอะไรน้องไปบ้าง
ที่แนะนำเหรอบินก็จะบอกว่าให้เป็นตัวของตัวเองพอบินรู้สึกว่านางงามยุคใหม่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบที่มีคำว่านางงามก็ได้
เราได้รับเกียรติให้มอบสายสะพายด้วย ใช่
เราขนลุกนะตอนเราเห็นเปียกับโซซี่เนอะ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เรามายืนอยู่จุดนี้ได้ยังไงเนี่ย
แบบจากเด็กธรรมดาเรารู้สึกแฮปปี้มากที่เรามายืนอยู่จุดนี้
แล้วเราก็คงมีเรื่องเล่าให้ลูกหลานฟังได้เลยนะว่าแบบ
เนี่ยฉันเคยไปอยู่ในอีเวนต์นางงามที่เรียกว่าใหญ่เกือบที่สุดในโลกแล้ว

ได้คุยอะไรกันบ้างไหมคะ คุยค่ะ

ถ้าเกิดกับโซซี่เนี่ยเราก็จะคุยเลยว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอยู่โอเคไหม
แบบระหว่างทำงานเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมเราก็จะแชร์กัน
เผื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นแบบเดียวกัน
หรือว่าความสุขที่เกิดขึ้นมันอาจจะคล้ายกัน

เชิญฉันด้วยนะบอกประเทศไทยเชิญฉันหน่อย ใช่เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ

เขาก็บอกว่า Miss Universe Thailand เชิญ
ช่วงนี้ถ้าเกิดเป็นอินเตอร์ก็จะพักไปก่อน
เพราะว่าเรื่องด้วยสถานการณ์ด้านสุขภาวะ
เพราะว่าเรามองว่าเรื่องนี้มันก็สำคัญเหมือนกัน
เรื่องสุขภาพคนไข้หรือว่าสุขภาพของประชาชนทั่วไปอะไรอย่างนี้
เรียกว่าจริงเราก็ค่อนข้างคิดกับเรื่องนี้เนาะ
คิดคิดคิดค่ะ ตอนไปก็พยายามแบบว่าพกแมสไปเผื่อคนอื่นด้วยอะไร
ที่นู่นไม่ตื่นตัวเท่าที่ประเทศไทย
ซึ่งมิ้นมองว่าอันนี้เราต้องเรียก awareness ให้เขาแล้วอะไรอย่างนี้

ว่าถ้าเราแบบว่าไปสัมผัสใกล้ชิดใครอะ

กังวลนะเพราะว่าจริงหลังใหม่ที่เราไปนั่งกินข้าวด้วยกัน
เราก็จะพยายามใส่แมสตลอดเลย
ก็เรียกว่าป้องกันเท่าที่แบบจะเป็นไปได้อะไรอย่างนี้

อินโดเขาดูเขาดูสงบมากเพราะว่าเขาบอกว่าสองคนของเขา
เราก็พยายามบอกเขา ก็เรียกว่าเราก็ทำในส่วนของเรา
ใช่ใช่เราก็พยายาม ใช่ แต่หลังจากนี้คือบิน
เรื่องงานเรื่องอะไรเรายังไง เรื่องงานเหรอคะเรื่องงานตอนนี้ก็
กำลังสนุกเลยมันมันกระทบนิดนึงเป็นพวกอีเวนต์ต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าบินก็มองว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้พัก
ได้แบบเออได้คิดอะไรกับตัวเองเยอะขึ้นแล้วก็อีกอย่างเข้าใจอะ
สถานการณ์ทางสุขภาพมันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ซีเวียอยู่นะสำหรับบิน
คือถ้าเกิดมันแพร่ไปมากกว่านี้มันก็บุคลากรอาจจะไม่พออะไรอย่างนี้
ก็มองว่าโอเคไม่เป็นไรเราเข้าใจ

แต่ว่างานหลายงานก็ยังไม่ได้แคนเซิล

แสดงว่าในในแต่ละเดือนเราไม่ได้โดนเยอะเนาะเรื่องอีเวนต์ยกเลิก ใช่ยัง

ค่าาาาา
เดี๋ยวขอ insert หนึ่งนาทีนะคะ เรื่องงานงานงานอัปเดตหน่อยตอนนี้ งานในวงการ

อีกคำถามหนึ่งก็ได้ค่ะน้องจะได้แบบเสร็จค่ะก็
ถ้าเกิดว่าเป็นงานในวงการตอนนี้ก็เริ่มมีติดต่อเรื่องหนังเรื่องละครเข้ามาเพิ่ม
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะแล้วก็แบบอยากทำมาก

ใช่มีหนังค่ะแล้วก็มีละครแต่ว่าอย่างหนังก็คือต้องแคสติ้งก่อน
เราก็มือใหม่เราก็อาจจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่เป็นไร

อันนี้อุบไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวแบบเขารู้สึกกดดันว่า

เห็นชื่อผู้กำกับก็แบบโหยตื่นเต้น
ละครละคร เอ่อ ได้ไหมช่องไหนค่ายไหน

เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน แต่ว่าก็มีแนวโน้มเนาะ

แนวโน้ม ดีใจไหมที่แบบเออเรา มันสนุกดีอะ

อะไรอย่างเงี้ย อิสระอยู่ ได้ อ๋อยัง มาเป็นตอนนี้คือเป็นอิสระอยู่เล่น เล่น ที่ยังไม่ได้เซ็น